หรือว่าอยากมีอาชีพเสริม

ลองไปดูนะครับกับผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกล้วย
เขาบอกว่าสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนที่จังหวัดพยาวปีละเป็นล้าน

เป็นกล้วยหอมทอดปรุงรสที่มาจากการจัดตั้งกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร
เพื่อทำกิจกรรมลดปัญหาการว่างงาน
และเห็นว่ากล้วยไข่พระตะบองเนี่ย
เป็นกล้วยพันธุ์เมืองของพื้นที่ทางภาคเหนือ
และเป็นกล้วยที่ไม่นิยมที่จะทานแบบสุก

มาทำกล้วยไข่พระตะบองดิบแปรรูป

แล้วเขาบอกว่าปีนึงเขาสร้างรายได้เป็นล้านเลยนะ

ก็ทำแบบนี้ครับมาหั่นมาปอกเปลือกออกก่อน
แล้วก็เดี๋ยวหันมาฝานมาฝานกัน
ไปทำแล้วก็เอาไปทอด
วิธีการทอดของเขานะครับก็คือทอดน้ำมันทั่วไป
แต่ที่ทีเด็ดกว่านั้นคือเขามีวิธีในการสลัดน้ำมัน

ถูกต้องโอ๊ยฉันเธอถูกสลัดสลัดสลัด

ก็จะทำให้สามารถเก็บเอาไว้ได้นานมากยิ่งขึ้น
จากแต่ก่อนเก็บไว้ได้สักอาทิตย์หนึ่ง

ถูกต้องครับแล้วก็พอเขาไปขายตามหน่วยงานต่างนะ

ยัดขายตามหน่วยงานราชการ แต่พอขายไปได้สัก ฝากหน่อยนะพี่นะช่วยขาย

แจ้งความว่าเพื่อนขโมยกินเหรอ อะไรแบบนั้น

กล้วยหอมทองยัดเยียดแล้วก็ตั้งชื่อมาเลยเป็นหอมทองยัดเยียด
ตอนนี้ดังมากดังไกลไปทั่วประเทศเพราะว่าส่งขายไปทั่วประเทศ
เป็นโอท็อประดับสี่ดาวของจังหวัด มีหลายรสหลายชาติให้ได้ติดตามกัน
คือมันมีรสแบบเค็มด้วยที่เขาบอก มีหลายรสแล้วก็ไปทานกันได้
แล้วก็โทรสั่งได้ด้วยผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้เลยละกัน
คุณผู้ชมลองทานกันดูหอมทองยัดเยียดกับหมายเลขโทรศัพท์นี้
โทรไปสั่งหรือว่าจะโทรไปสอบถามถึงวิธีการรวมกลุ่มกัน
ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงแล้วก็คุณผู้ชมที่อยากจะมีรายได้เสริม
เอาไปเป็นไอเดียได้ด้วย ได้ด้วยนะคะแนะนำ
ลองชิมดูก่อนถ้าติดใจอร่อยแล้วก็ไปหาข้อมูลกันได้
อ่ายัดเยียดความอร่อยให้
อันนี้ยินดีต้อนรับเลยทีเดียวนะคะ
ได้เห็นเขาสร้างอาชีพสร้างรายได้กันไปแล้ว